คดีนะครับซึ่งคดีแรกเกิดขึ้นวันที่ สิบสาม ตุลาคม
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบศพของผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นสาวขายสินค้าออนไลน์นะครับ
ก็เสียชีวิตถูกยัดอยู่ในกล่อง

ลักษณะการเสียชีวิตคือถูกทุบที่ศีรษะ
แล้วก็ถูกแทงเข้าที่ลำคอเจ็ดแผล
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องตามต่อแล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร

เพราะว่ามีหนุ่มลูกครึ่งไทยสวิสที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไปนอนให้รถไฟทับอยู่ที่หัวหินเหมือนกัน
แล้วก็ศีรษะขาดกระเด็นรถไฟทับจนจำใบหน้าไม่ได้เลยนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่สามารถเชื่อมโยงสองเหตุการณ์นี้เข้าด้วยกัน
ก็คาดว่านุ่มลูกครึ่งไทยสวิสจะหนีความผิดด้วยการไปนอนให้รถไฟทับเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ
ความคืบหน้ากรณีการพบศพนางสาวสุชาพัฒน์ฮิรันพันธโชธหรือว่าไก่อายุ สามสิบเก้า ปี
อาชีพขายสินค้าออนไลน์ถูกฆาตกรรมยัดศพใส่กล่องขนาดใหญ่
ไว้ในบ้านเช่าหลังหนึ่งในตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคลีขัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อค่ำวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ส่วนสภาพศพของเธอนะครับก็ถูกแทงด้วยอาวุธมีดที่ลำคอเจ็ดแผลถูกทุบที่ศีรษะ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบศพนะครับ
อกจากนี้ยังพบมีดทำครัวเปื้อนเลือดหนึ่งเล่มตกอยู่ที่อ่างล้างหน้าจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ภายในบ้านเช่านี้นะฮะก็พบรถเก๋งสีดำของผู้ตายจอดอยู่หน้าบ้าน
คือก่อนหน้านี้ทางญาติของผู้ตายได้แจ้งความไว้ที่สนประเวศที่กรุงเทพ
เพื่อที่จะตามหาว่าผู้หญิงคนนี้หรือไก่หายไปไหน
บอกว่ากำลังรู้สึกผ่อนคลายที่นู่นที่นี่ที่หัวหิน
แล้วก็เหมือนเดินทางมาทิ้งสิ่งไม่ดีลงทะเลซะหน่อยนะครับ
นี่เป็นโพสต์สุดท้ายของนางสาวไก่หรือว่านางสาวสุชาพัฒน์
สรุปแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนประเวศก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของพื้นที่อื่นๆ
แล้วก็ไปประสานกับตำรวจของสพหัวหินเนื่องจากทราบว่าผู้ตายหายไปที่หัวหินแห่งนี้
เพราะขับรถมาที่หัวหินและมีการเช็คอินในเฟซบุ๊คที่หัวหินที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
กระทั่งชุดสืบสวนพบรถที่บ้านหลังดังกล่าวแล้วเข้าไปตรวจสอบก็ตกใจแล้วครับ
พบเป็นศพถูกฆ่ายัดกล่องนะครับ
พลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคิริขันธ์
เปิดเผยหลังประชุมติดตามคดีกับชุดสืบสวนบอกว่า
คดีนี้ค่อนข้างชัดเจนเรื่องพยานหลักฐานของอาวุธมีด รถของผู้ตายแล้วก็รอยเลือดในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม
แล้วก็พบว่าผู้ต้องสงสัยนะครับ
น่าจะคือนายดิตธวัฒน์ หนุ่มลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
เป็นพนักงานโรงแรมในอำเภอหัวหิน
และเป็นคนไปเช่าทาวน์ฮาวส์ที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม
และนายดิตธวัฒน์โทรหาผู้ตาย
ซึ่งผู้ตายเป็นสาวขายของออนไลน์ให้มาพบที่ทาวน์ฮาวส์หลังดังกล่าว
ก่อนจะมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง
และนายดิตธวัฒน์ใช้มีดกระหน่ำแทงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิต
จากนั้นยัดศพใส่กล่องพลาสติกทิ้งไว้ในห้องน้ำ
ล็อกประตูแล้วก็ไปทำงานตามปกติ
จนกระทั่งตำรวจมาพบศพและตามหาตัวนายดิธวัฒน์

ขณะนั้นเองนายดิตธวัฒน์หลบหนี

ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปถึงทางตัดรถไฟบางไซน้อย

โทรบอกกับภรรยาของตัวเขาเองนะครับ
ภรรยาก็คือนางสาวอัญชาลีหรือพลอยวงฤทธิ์ภรรยา
ว่าตัวเขาเป็นผู้ก่อเหตุลงมือฆ่านางสาวไก่
ใช่คือตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงเนี่ยนะอยู่ใกล้กับรางรถไฟเนี่ยนะ
มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคุณบอกว่าเขาก็สูบบุหรี่ด้วยความเครียด ด้วยความเครียด
แล้วพอรถไฟวิ่งมาก็ไปนอน
โดยก่อนที่จะไปนอนให้รถไฟทับสิ่งที่เขาโทรบอกภรรยาก็คือบอกว่า
ขออภัยด้วยอภัยให้พี่นะนะครับจากนั้นก็ไปนอนให้รถไฟทับ
ดังนั้นตำรวจของหัวหินและตำรวจของเพชรบุรี
เขาก็เลยนี่แหละครับ สรุปเหตุการณ์ว่าชายหนุ่มที่นอนให้รถไฟทับ
เสียชีวิตในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
ก็คือนายดิตธวัฒน์เจมส์คลอสอายุ ยี่สิบแปด ปี
เพราะว่ามีความสัมพันธ์กับนางสาวไก่
แล้วก็มีความสัมพันธ์ในคดีฆ่านางสาวไก่
จนกระทั่งเกิดความเครียดแล้วก็มานอนให้รถไฟทับจนเสียชีวิตนะครับ
สภาพศพของนายดิตธวัฒน์ก็ศีรษะขาดแล้วฮะ
แล้วก็ร่างถลายไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร
ใบหน้าเนี่ยโอ้โหเละจนจำไม่ได้เลยนะครับ
แต่ตำรวจก็ตรวจพิสูจน์พบแล้วว่าคือนายดิตธวัฒน์จริงนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจจะรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็รอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ชัดเจนซะก่อนก่อนที่จะสรุปคดีนี้ ส่วนศพของ
หญิงสาวได้ส่งให้สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจชนะสูตรก่อนให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ